อันนี้ก็เป็นรูปแบบการเกิดเหตุแบบเดิมนะคะที่มหาสารคามค่ะ
วัยรุ่นยกพวกไปตะลุมบอลหน้าเวทีหมอลำแหมคนเขากำลังสนุกกันเลยต้องวิ่งหลบกันให้วุ่นค่ะ
เพราะว่าเจ้าวัยรุ่นเนี่ยอาวุธครบมือเลยนะคะ
มีการปาประทัดใส่กันปลาหินใส่กันจนตำรวจต้องเข้ามาระงับเหตุค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านในอำเภอโกสุมพิสัย
จังหวัดมหาสารคามเขาถ่ายเอาไว้นะคะมีเสียงดังคล้ายระเบิด
หน้าเวทีหมอลำเลยค่ะนักแสดงบนเวทีบันทึกภาพกันเอาไว้ด้วย
ตั้งใจจะมาสนุกอะนะคะตั้งใจจะมาดูการแสดงหมอลำเนี่ย
ก็ต้องวิ่งหนีตายกันไม่คิดชีวิตวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
ตำรวจที่อยู่ภายในงานก็ต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์
ให้มันบานปลายไปมากกว่านี้เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
ส่วนคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นคลิปที่วัยรุ่นอาวุธครบมือ
เป็นร้อยเป็นร้อยคน มาหน้าหมู่บ้านหมู่บ้านยางท่าแจ้ง
แล้วเหมือนกับปิดถนนเลยเดินเข้าไปที่วัดแสงสุวรรณที่มีงานหมอลำอะค่ะ
จากนั้นก็มีเหตุชุลมุนปาระเบิดปิงปองไล่ตีชาวบ้านที่ดูหมอลำมีคนเจ็บไปห้ารายนะคะ
ใจเย็น ใจเย็น
โอ้โหมันอะไรกันคะนี่เจ้าภาพที่จัดงานนี่บ่นอุบเลยอะค่ะ
คือวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับคุณดอกไม้อายุห้าสิบห้าปี
เป็นเจ้าภาพจัดงานก็เล่าให้ฟังว่าจัดงานบุญให้กับแฟนที่เสียชีวิตไป
จ้างหมอลำซิ่งมาเล่นที่ลานวัดตั้งแต่สามทุ่มพอตีหนึ่งเนี่ยมีคนวิ่งมาบอก
ว่าวัยรุ่นใส่ชุดดำเป็นร้อยคนเลยนะคะขนกันมาสามคันรถกระบะค่ะ
มีรถจักรยานยนต์อีกห้าสิบกว่าคันอาวุธครบมือสักพักวิ่งเข้าไปในวัด
ปิดทางเข้าออกทั้งสองทางแล้วก็มีเสียงดังคล้ายเสียงระเบิด
ไม่รู้ระเบิดหรือประทัดไม่รู้อะไรแหละแต่ชาวบ้านวิ่งหนีตายกันคนละทิศ
คนละทางเลยอะนะคะ มันมาวิ่งแล้วมันยางเป็นหน้ากระดานมาเลย แมนแล้วก็ไปลัดที่คนอีกไม่ให้คนออกไป แมน แมน เข้าประตูนี่ อ๋อสองประตูเลย แล้วที่นี่คนเห็นก็วิ่งหนี
ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน เริ่มต้นจากการโพสต์
ถ้าแน่จริงมาเลย บ้านยางท่าแจ้ง ยี่สิบเก้ากรกฎาคมมีงานมาได้เลย
มันท้าทายทิ้งท้ายกันเอาไว้แบบนี้สุดท้ายมากันจริงแล้วก็เนี่ยชุลมุนวุ่นวายเลยนะคะ
สุดท้ายตำรวจบอกว่ายังจับตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้เลยสักคน
ใส่ชุดดำใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าหมดเลย
ไม่รู้ใครเป็นใครยังจับไม่ได้เลยมาเป็นร้อยคนนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ยังจับตัวใครไม่ได้เลยก็ฝากตำรวจในพื้นที่นิดนึงนะคะ
เจ้าภาพก็แจ้งความดำเนินคดีเรียกค่าเสียหายได้เนอะจริงแล้วอะ